คุณผู้ชมมาที่มาที่นักแสดงกันบ้างดีกว่า
ท่านหนึ่งคนนี้บอกเลยว่าขายาวมาก

ไม่ได้พูดถึงนักแสดงหญิงไม่ใช่เธอด้วยแจ๊กกะลีน

แหมสูงแค่ร้อยห้าสิบเอาอะไรมายาว

กดไลค์กดแชร์กดให้ของขวัญหน่อยนะคะ
ให้แจ๊กกะลีนยืนขึ้นมาอีกนะคะเรียกร้องกันมาได้

จะบอกว่าพูดถึงดาราผู้ชายน้องต่อธนภพ

คุณดูซะก่อนเป็นไงอะขายาวผิวขาวขาเรียวเป็นยังไง

พูดไม่ผิดนะเนี่ย หล่อโอปป้าขึ้นทุกวันเลยสำหรับต่อธนภพค่ะจริง
โดยเฉพาะลุคหน้าล่าสุดนะที่ทำเอาแฟนๆต้องกดซูมกันรัวๆเลย

ขาขาวอะเธออายเลยชิดซ้าย
วดลูกขาสั้นอวดเรียวขาขาวจั๊วเลย
ที่งานนี้ผู้หญิงอย่างเราเราต้องอิจฉานะคะ
เพราะว่าขาน้องต่อเนี่ยเขาเรียวแล้วก็ขาวด้วย

ไม่ได้มีคนโฟกัสแค่ขาและความสั้นของกางเกงน้องต่อเท่านั้น
ลุคนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน
ว่าถ้าไม่มองหน้าเห็นสไตล์การแต่งตัวแบบนี้

แต่เขาคล้ายกันนะคู่นี้ ใช่เขาเหมือนกันอยู่แล้ว

สับสนจ้าไปฟังเสียงสัมภาษณ์
พี่ทำไมพูดงั้นผมเกิดก่อนนะนะ
ตอนลงคือมั่นสุดว่า เป็นตัวเองสุดๆ
สไตล์แต่งตัวผมรู้สึกว่าคนเรามันเปลี่ยนตลอด

มันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไร

นี่หนุ่มเขาก็แต่งตัวแบบยูนิเซ็กกันนะ

ประธานไหนบอกก่อนด้วยขนลุกแล้วเนี่ย
เพราะทุกคนเป็นประธานหัวหน้าห้องหมดเลยค่ะ
ใจคิดว่าจะคิดขึ้นพูดเรื่องอะไรซะอีก

ส่วนใครที่รอผลงานละครของน้องต่อเจ้าตัวค่ะ
ยังคงมุ่งมั่นว่าอยากมีโอกาสได้เล่นละคร
ผู้จัดคนเก่งอย่างพี่แอนทองประสมเนี่ย

พี่ครับขอละครับอยากเล่นละครกับพี่อะครับ
แต่เมื่อรู้ว่าต้องยอมแลกกับการตื่นไปวิ่งกับพี่แอน

เขาจะต้องตื่นเช้าไปวิ่งกับพี่แอนทุกวันทุกคนเลย

อืม ง่วง เออ เฮ้ย

ถ้าพี่เขาพร้อมเริ่มเมื่อไหร่ผมก็พร้อมเริ่มเลยครับ

ขั้นตอนแรกอาจจะต้องไปชวนกันวิ่งก่อน โอ

แรงมาก
ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปครับ

ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปเออ
จะมีอะไรนะที่ทำให้คุณตื่นเช้าไปวิ่งได้

ไก่ปลุกตอนเช้าไง เคยได้ยินไหม?

เคยแต่ลูกเสือเขาจับมือขวา

อย่ามายกนิ้วอะไรแปลกอย่ามายกนิ้วอะไรแปลก
กากากา